ไปคุยพร้อมกันกับคุณธนรัฐอิสระกุลนะครับ
ภูมิในการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
มาคุยให้ฟังกันกับคุณสินทนันบุญยอด
มาร่วมวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ฟังติดตามเลยครับ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้โอ้โหตลาดหุ้นไทยรู้สึกว่าคึกคักนะ

นะครับเป็นกระทิงวิ่งเปลี่ยวเลย วิ่งร้อนแรงเลย วิ่งร้อนแรง
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่โอ้โหปิดตัวในปิดสูงเลยนะครับ
แล้วก็วอลุ่มการซื้อขายถือว่าเยอะทีเดียวนะ
ซื้อไปซื้อขาย เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าล้าน นะครับครับ

นะครับปตทนี่ใครไม่เห็นราคาของเขานี่
น่ากลัวนะ มองเป็นหุ้นปั่นเลย ตกใจเลย

ใช่นะครับก็เมื่อวานนี้นำหลักก็คือโดยกลุ่มพลังงานนะครับ

ที่วิ่งขารับบวกขึ้นไปค่อนข้างเยอะ นะครับครับ
ตอนนี้พี่เอกมีประเด็นอะไรน่าติดตามบ้างครับ
จริงๆต้องถือว่าตลาดหุ้นเราเนี่ย SET Index เนี่ยนะฮะครับผม
หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จุด
โอ้โหหลายครั้งนะไม่ผ่านสักที
อ่า ใช่ครับ แล้วก็ลงมาป้อแป้ป้อแป้อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย

อยู่เงี้ยฮะปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนอะทะลุขึ้นไปได้เนี่ย
ก็ส่งผลให้ในแง่ sentiment ตลาดผมคิดว่าดูดีทีเดียวนะฮะ อืม
แล้วเมื่อกี้ที่น้องเนทบอกไปว่าปตทเนี่ยเป็นหุ้นนำตลาดเลยขึ้นมา
ว่าจะเป็นงบออกมาก็ดีนะใช้ได้ใช่ไหมครับ กำไรสูงมาก
กำไรดีนะครับ มีการแตกพาร์อีก นะครับ พร้อมกับประกาศจ่ายปันผลด้วย โอ้โห มีหลายอย่างครบเลยนะ อืม อืม อ่านะครับ
ในกลุ่มของปตทเนี่ยจริงผมอยากให้ทุกท่านลองนึกถึงภาพนะครับ
ก็คือปั๊มน้ำมันที่อยู่ตามเนี่ยโอ้โหเราไปทางไหนก็ต้องเติมถูกไหม

ในกลุ่มปตทนี่เครือข่ายค่อนข้างใหญ่นะครับไม่ครบวงจรเลย

ก็คือในกลุ่มของปั๊มน้ำมันการสินค้าที่กินกินอยู่ในปั๊มเนี่ย
จะแตกออกมาเป็นอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมานะครับ
ก็มีข่าวที่น่าติดตามในกลุ่มปรทนะครับ
เพราะว่าในปตทเนี่ยถ้าใครจำไม่ผิดเนี่ย
น้ำมันที่อยู่ประมาณ สามสิบ เหรียญเมื่อ สองสาม ปีก่อน
ปตทนี่ราคาไม่ถึง สองร้อย ดีนะ
ปัจจุบันนี้ขึ้นมาตามราคาน้ำมัน ใช่ ห้าร้อยกว่า

ต่างประเทศนี้เมื่อวานนี้ดาวโจนี่ปิดบวกค่อนข้างเยอะมากนะครับ

ก็บวกกันคนละนิดคนละหน่อยนะ
แต่ทั่วโลกรู้สึกว่าบวกกันได้ดีทีเดียวนะครับ
นิกเกอิเช้านี้นี่เปิดมาก็บวกไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ
อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่าจุดนะครับ
หลักๆเลยที่ทั่วโลกเกิดสัญญาณบวกขึ้นมานะครับ
เขาบอกว่าเขาจะต้อนรับประธานเฟสคนใหม่

เป็นยังไงบ้างครับพี่เอกประธานเฟดท่านนี้
คืนนี้นะครับหรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจับตานะครับ
ถ้อยแถลงของประธานเฟดคนใหม่นะครับ

นะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะแถลงต่อสภานะ

ซึ่งโดยช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ในช่วงที่ตลาดหุ้นผันผวนไม่ว่าจะเป็นดาวโจร

ที่ผันผวนหลักๆนะที่ตลาดดาวโจนส์นี่ลบไปเป็นพันจุดใช่ไหม

เพราะทุกคนกังวลเรื่องอัตราดอกเบี้ย อืม

เข้ามารับตำแหน่งต่อจากคุณเจเน็ตเยเลนใช่ไหม ใช่ครับ

ตลาดหุ้นมีอยู่สองอย่างก็คือตลาดพันธบัตรรัฐบาลแล้วกัน
ผมพูดอย่างนี้ตลาดที่ไม่ค่อยเสี่ยงมากนัก
กับตลาดหุ้นเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดที่มีความเสี่ยง

เมื่อไหร่ที่อัตราดอกเบี้ยขึ้นใช่ไหมครับพี่เอ๋

เพราะว่าคนจะย้ายเงินจากตลาดหุ้นหรือตลาดที่มีสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย

แล้วก็ถ้าเกิดผลตอบแทนของไอ้ที่ไม่เสี่ยงเนี่ยมันสูงขึ้น

ซึ่งตอนนี้พันธบัตรรัฐบาลของทางฝั่งอเมริกาเนี่ย

ก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมาเยอะทีเดียว

แล้วเชื่อว่าประธานเฟสคนใหม่เนี่ย

เขาบอกว่าจะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปอ๋อ

เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ดีนี่แบบรุนแรงเลยอยู่ดีขึ้นเลย
เนี่ยนักลงทุนจะไม่ค่อยชอบนะ
นะครับเพราะว่ากลัวเจอเซอร์ไพรส์
ตอนนี้ก็เขาบอกว่าค่อยไปค่อยไปไม่รีบมากนะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็เริ่มปรับพอร์ตกันได้

เป็นข่าวดี นะครับเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ถึง สาม ครั้ง ครับ

ติดตามได้เลยนะว่าอัตราดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ประมาณ สองจุดแปด ใช่ไหมครับ

น่าจะใกล้ๆเกือบเกือบ สามปลายๆนะ สาม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการปรับพอร์ตครั้งใหญ่สักรอบนะ ใช่ครับ
วันนี้พี่เอกมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ ครับนะฮะ
ช่วงนี้ก็เราเข้าสู่ในช่วงการประกาศผลประกอบการไตรมาสสี่ นะครับ ครับผม
หลายๆบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีการประกาศผลประกอบการ พร้อมกับการจ่ายเงินปันผลด้วยครับ นะฮะ อืม
ซึ่งถือว่าหลายบริษัทมีการจ่ายปันผลในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียว
วันนี้ผมแล้วก็น้องเนทมีชาร์ตนำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิม

กลุ่มที่มีปันผลค่อนข้างสูง

แล้วก็ในเรื่องของการจ่ายปันผลเนี่ยเรียกว่าสูงสุดเลยในกลุ่ม อุตสาหกรรม นะครับ อืมอ่า
โดยอยู่ที่ประมาณจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสองสอง บาทต่อหุ้น
โรงไฟฟ้าครับ โรงไฟฟ้านะครับ

นะครับแล้วก็ต้นทุนการดำเนินงานค่อนข้างชัดไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
ที่เขาเรียกว่าปันผลค่อนข้างสูงติด top chart มาตลอดนะ ใช่
เกินกว่า สี่เปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสูงทีเดียว เยอะมาก เยอะมากนะ นะครับ

นะครับก็ให้ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเหมือนกัน

เวลาการจ่ายปันผลเนี่ยก่อนมีการจ่ายปันผลเนี่ย

ผมเอารูปมาให้ดูเลยใช่ไหมครับ ใช่เอารูปมาให้ดูเลยฮะราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวได้ดี
เลยนะฮะ ก่อนจ่ายปันผล ใช่ดิ ก่อนจ่ายปันผล แสดงว่ามีคนซื้อดักปันผลแน่ ๆนะครับโอ้โหนี่ขนาดซื้อดักยังได้เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเองเนี่ยแนวโน้มของหุ้นโกลเนี่ยนอกจาก
การจ่ายปันผลและผลประกอบการก็ถือว่าโตดีใช้ได้ด้วย อื

ก็เลยทำให้เป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ

กำไรหลักนี่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้าน

เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ

เนื่องจากส่วนแบ่งรายได้ของโรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้น

เพราะว่าทุกคนต้องเสียบปลั๊กใช้มือถือ
กับพวกเรานะ ช่วงหน้าร้อนด้วยนะช่วงหน้าร้อนด้วยนะ ความต้องการ

เรามองราคาเป้าหมายอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บาท เก้าสิบเอ็ด

เพราะฉะนั้นไปติดตามกันนะว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับพี่เอก

ครบถ้วนนะครับ ขอส่งคืนที่คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครบถ้วนครับ